คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
มีคุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีแล้วทนไม่ไหวครับ
ถูกผู้ชายวัยสามสิบเอ็ดปีคนหนึ่งก็ รังแก่มาตลอดทำร้ายมาตลอดนะครับ
ก็เลยใช้มีดดายย่าฟันเข้าไปจนเสียชีวิต
ทีนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าคนนี้ก็เสียชีวิตก็ดีแล้ว
ลูกเขาเป็นคนดีนะมันมาทำกับลูกเขาขนาดเนี้ย
อันนี้มันก็เกินไปหรือเปล่าถึงขั้นฆ่ากันตายนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับสพศรีสมเด็จที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปตรวจสอบ
เรื่องของการทำร้ายร่างกายจนมีผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองแสงตะมนต์โพสัยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อย
ผู้เสียชีวิตคือนายปรีชานามสกุลชรินอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านโนนสมบูรณ์ สภาพศพก็คือศีรษะเนี่ยฉีกเวอะเลยนะฮะ
แขนขวามีแผลชะกันนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่กลางหมู่บ้าน
ส่วนผู้ก่อเหตุ อยู่ที่บ้านพักนะครับตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้
ชื่อว่านายประเสริฐอรันมิตรอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งสารภาพว่าลงมือก่อเหตุฟันเขาจนเสียชีวิตจริง
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ไปสอบถามภรรยาผู้ก่อเหตุซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์
ที่คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่มา
เมื่อวานนี้นายปรีชาผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างรั้วตรงข้ามบ้าน
แล้วก็เดินปรีเข้ามาหาสามีนะฮะก็คือนายประเสริฐอันนี้ภรรยาเขาเล่า
ตอนนั้นสามีกำลังยืนตักน้ำแข็งอยู่หน้าบ้านคือบ้านเขาเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วมาถึงเนี่ยก็ถีบสามีอย่างแรงเลยจนสามีของเธอล้มขมังล้มขมัมลงกับพื้น
จังหวะนั้น ภรรยาบอกว่านายประเสริฐสามีเหลือบไปเห็นมีดดายย่าวางอยู่ที่พื้น
ที่ล้มลงไปก็เลยคว้ามีดขึ้นมา
แล้วพอเห็นท่าไม่ดีเพราะว่านายปรีชาผู้ตายยังเดินเข้ามาอีกนะครับ
ตอนนั้นเนี่ย พอเห็นว่าเขาถือมีดไดย่าขึ้นมานายปรีชาก็ รีบวิ่งหนีขึ้นจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แต่นายประเสริฐวิ่งตามไปทันใช้มีดดายย่าฟันเข้าไปโดนที่แขนขวานายปรีชา
นายปรีชาก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหนีอีก
แต่นายประเสริฐสามีของเธอวิ่งตามไปทันนะฮะ ตามไปประมาณร้อยห้าสิบเมตร
หลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กันชุลมุนกันยื้อแย่งอาวุธกัน
แต่นายปรีชาซึ่งถูกฟันไปแล้วสู้นายประเสริฐไม่ได้
ก็เลยถูกมีดดายาฟันเข้าไปอีกที่ศีรษะ
คราวนี้แน่นิ่งไปเลยแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนนายประเสริฐสามีของเธอพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน

นางเหรียญทองภรรยาของผู้ต้องหายังบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามียังได้สั่งเสีย
เอาไว้บอกว่าให้ดูแลลูกสามคนให้ดีนะหากเขาเป็นอะไรไป
เพราะที่ผ่านมาสามีของเธอถูกนายปรีชาผู้ตายทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด
บางครั้งถูกทำร้ายจนถึงขั้นหมดสติ แต่นายปรีชาเอง กลับไปแจ้งความว่า
ถูกสามีของเธอนั่นแหละทำร้ายก่อนมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้มาโดยตลอด
อกจากนี้นายปรีชาผู้ตายยังมีพฤติกรรมชอบก่อกวน
ชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิงเด็กแล้วก็คนพิการในหมู่บ้านหนองแสง
และหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ แต่เวลาที่ครอบครัวไหนมีคนถูกทำร้าย
แล้วตามไปที่บ้านนายปรีชา เพื่อที่จะเอาเรื่อง
กลับถูกนายปรีชาไปแจ้งความข้อหาบุกรุกมาโดยตลอด
แล้วก็เรียกค่าเสียหายให้จ่ายเงินให้
คนละสามพันถึงหนึ่งหมื่นบาทถ้าอยากให้ถอนแจ้งความ

แม่ถ้าพ่อเป็นอะไรติดคุกหรือตายไปแม่ต้องทำหน้าที่ คนที่เป็น
ให้เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ให้ลูกนะก็พูดแค่นี้
แม่ก็เลยบอกว่าไม่เอาพูดแบบนี้ไม่เอา
พูดอะไรก็ไม่รู้แม่ก็เลยว่าอย่างนี้ไปไปตักน้ำแข็งให้เขา
เขามาซื้อน้ำแข็งแม่ก็เลยตำส้มตำต่อเลย
ทีนี้คือแม่ไม่ได้ใส่ใจไม่คิดว่าไอ้นั่นจะมาอีกไง
นี่คือแม่เห็นแค่พ่อ กระโดดฟันตอนมันจะขับรถหนีมันมาโดดถีบพ่อแล้ว
มันจะเสียบอีกนะมันมีตัวเหล็กอีกตัวหนึ่งอยู่
แต่มันหลุดมือมันก่อนทิ้งไว้ตรงหน้าบ้านนั่นแหละ
ทีนี้พอแกฆ่ามันได้แล้วแกถึงมาเล่าว่า
แม่รู้ไหมว่ามันทำอะไรกับพ่อก็เลยบอกว่ามันถีบพ่อล้มทั้งหาบคุก
แม่ได้กราบตีนมันพ่อได้กราบตีนมันเพราะว่าพ่อสู้มันไม่ได้
มันกระทำพ่อมาตลอดแต่แม่ไม่รู้เขาเขียนไว้ว่า
สิบสี่ครั้งที่มันมาด่าอยู่สวนอะอยู่ที่นาที่เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูน่ะ
เขาเก็บกฎมาตลอดจนเขา แม่มองดูพ่อตอนนี้เนี่ย
คือสภาพจิตใจเขาไม่มีแล้วไม่ไหวแล้ว
เขาป่วยมาตั้งแต่เขาโดนมันฟาดอยู่ตายครึ่งวันอยู่ที่ทุ่งหนาแล้ว
แต่เรายังได้เสียเงินมันเรายังเป็นคนผิดอีก
ใครก็ช่างถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านมันมันจะตามทุกคน
ตามแล้วไปเอาเรื่องเขาถ้าเขาโมโหแล้วก็ต้องตามไปที่บ้านถึงจะเจอมันใช่ไหม
นี่หลักฐานว่าเขาไปละลานบ้านมัน
มันจะเอาคดีนี้มาตลอดตลอดที่เป็นเก้าครั้งสิบครั้งเนี่ย
คนที่ถูกกระทำนี่ ไปถามดูเลยไม่ได้ใส่ความเขานะ
เขาเอาพฤติกรรมนี้มาตลอดแต่พอได้เงินแล้วมันก็ไปทำคนอื่น
อืม ทีมข่าวของเรานะคะก็ไปคุยกับนางสถิตพลเรือง
ซึ่งเป็นแม่ของนายปรีชากำลังเตรียมงานศพอยู่อะค่ะ
แม่ก็บอกว่าตัวแม่ทำงานอยู่กรุงเทพลูกชายอยู่กับภรรยาและลูกอีกสองคน
ทั้งคู่ไม่ได้ทำงานแม่ส่งเงินมาให้ใช้
มารู้ว่าลูกชายถูกฆ่าแม่บอกเสียใจมากทำไมถึงขั้นต้องฆ่ากันขนาดนี้
เพราะลูกชายก็ไม่เคยไปสร้างปัญหาให้ใครไม่เข้าใจว่าทำไมคนในหมู่บ้านถึงไม่ชอบลูกชายแม่
แม่บอกแม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นเพราะลูกชายแม่ไม่ค่อยไปสูงสิงกับใครหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วส่วนคู่กรณีเนี่ยก็เห็นบอกว่าก็มีปัญหาพิพาททะเลาะกัน
โดนลุมมันไม่ใช่คนเดียว
มันต้องหลายคนอะ ค่ะค่ะ ทำไมเราคิดว่าโดนลุมครับ อืม
มันก็ไม่ได้ดูศพเลยแต่มันก็
ทำเอามีดอะไรใช่ไหมอะ ตั้งหลาย
คนนะป้ามันไม่ใช่คนเดียวหรอก คนเดียวเป็นไปไม่ได้ ป้าบอกว่าจะติดกล้องวงจรปิดไว้หน้าบ้านแล้วหากว่าใครมาแบบว่า อืม
เขาปิดไว้เฉยป้องกันใช่ไหมเกิดเขาโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าเขาเนี่ยไปแจ้งความ
ไม่เคยมีลูกชายจริงก็มีทะเลาะกันนิดหน่อย
ขับรถไอ้คนในหมู่บ้านวัยรุ่นบางทีก็ขับรถมาวนนะ
วนหัวบ้านลูกชายก็นอนอยู่ลูกก็จะเสดิร์ดบางที
เขามาก่อเรื่องให้ลูกชายแต่ลูกชายไม่เคยไปตีใครนะ
ไม่เคยเอาไม้เอาค้อนนะมาตีนะ แต่ไอ้เขาเนี่ย
ทำไมต้องลุมลูกชายแม่ล่ะยังไงไม่ใช่หมู่บ้าน
เขาก็ไม่หวังดีอยู่แล้วไม่หวังดีอะไรเพราะว่าลูกชายตัวคนเดียวอะ
นั่นเขาทั้งหมู่บ้านเนอะอะไรก็ไม่รู้จะโกรธ
ลูกชายเราหาแต่ว่าแต่ลูกเราไม่ดี
คือสองฝ่ายนี่ให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะเพราะว่า ภรรยาผู้ต้องหากับฝั่งของแม่ผู้ตาย
แม่ผู้ตายยังบอกว่าลูกชายน่าจะถูกรุมด้วยซ้ำ
อืมแล้วก็พฤติกรรมของลูกชายแม่ค่ะที่แม่บอกลูกชายเป็นคนดีใช่ไหม
เข้าใจทำไมคนในหมู่บ้านถึงไม่ชอบครับ
นักข่าวเราก็ไปถามนะไปถามคนในหมู่บ้าน
ไปถามผู้ใหญ่บ้านไปถามกำนันทั้งหมดบอกว่า
นายปรีชาเป็นนักเลงระรานชาวบ้านไปทั่ว ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้าคนนู้นคนนี้
ทำร้ายร่างกายคนอื่น ชาวบ้านไปสอบถามนายปรีชาที่บ้าน
ก็จะถูกนายปรีชาแจ้งความเรียกรับเงิน
ถ้าไม่อยากให้เป็นคดีความก็จ่ายเงินมาชาวบ้านก็จ่ายเงินให้นายปรีชาคิดดูสิ
ไม่อยากขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพัก จนผู้นำท้องถิ่นบอกว่าก็เรียกนายปรีชามาคุยนะ
ปรับปรุงพฤติกรรมหน่อยเถอะแต่นายปรีชาไม่ฟัง
ก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมอะค่ะเป็นนักเลงระรานชาวบ้านไปทั่ว
เรื่องคนอื่น ถ้าคนผ่านไปหาน่ะมันสิหาเรื่องทุกคนเลยขี่รถปาดหน้า ไปหมุนหน้าบ้านเขาเจ้ามันสินำมา แต่เงี้ยนี่เขาเฮียนนี่เขาบ้านหลังนี่แม่นบ่มันก็สิขี่รถไปหมุนวนไปหมุนวนมามันสิบ่เห็นหยัง
มันบ่ทำมาหากินหยัง คนตายเนี่ย เคยแบบว่าทำร้ายคนพิการทำร้ายผู้หญิง จริงไหมแม่ แมน แมน เรื่องจริงเลยล่ะ เรื่องจริงเลยล่ะ มันไม่ได้เลือกสันวันหนะเลย ขอให้มันมันใส่
เอาเป็นว่าจะจริงจะเท็จอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยปัญหานี้มันก็คงจบลงไป
พร้อมกับการเสียชีวิตของนายปรีชาไปแล้วล่ะนะครับ
ส่วนนายประเสริฐก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับ
สพศรีสมเด็จก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ซึ่งนายประเสริฐได้รับสารภาพ ตามข้อกล่าวหาวันพรุ่งนี้ จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ